คุณผู้ชมบอกเลยนะคะว่าวงการเพลงของเราเนี่ยคึกคักแน่นอน
เพราะว่าสองซุปตาระดับตำนานอย่างพี่เจเจตรินกับพี่คริสติน่าอากีล่าโคจรมาจับมือกัน
งานนี้พี่เจเปิดใจเปิดไฟเขียวเรื่องลูกชายเจ้าขุนเจ้านายด้วยบอกว่าถ้ามีแฟนก็ไม่ได้ห้ามอะไร
ส่วนลูกสาวสุดสวยคุณเจด้าจ้าเรียนจบแล้วแววมาว่าอ้าวมีบรอยเฟนแล้วนะคะ
งานนี้คุณพ่อแรปเปอร์ดังจะห่วงหรือเปล่าไปฟังจ้า
ช่วงโควิดมันสอนอะไรแล้วคิดอะไรเฮ้ยมันต้องคิดอะไรแปลกใหม่
เจด้าเป็นคนที่เรียนดีนะตั้งแต่แรกแล้วเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่เรียนดีที่สุดในจำนวนจำนวนของลูกๆกัน
เวลาเขากลับมาเมืองไทยมันก็อบอุ่นดีเวลามันอยู่พร้อมกันก็น่ารักดี
แต่ว่าเขาใช้ชีวิตอยู่นู่นเขามีความสุขอยู่ก็ดีมันก็ดี
คือแล้วแต่เขาเลยผมไม่สามารถที่จะไปกำหนดอะไรเขาได้

หรอกไม่หรอกไม่ปรึกษานะลูกชายที่บ้านยังไม่ปรึกษาเลย
คืออะไรก็ตามนะเผื่อการเป็นพ่อแม่เห็นลูกมีความสุข

ดิฉันชอบการเป็นพ่อแม่เห็นลูกมีความสุข
อันนั้นคือความสุขของพ่อแม่ถ้าลูกเป็นคนดีพ่อแม่ก็ดีใจแล้ว